เขาโพสต์เรื่องของชาวเมียนมาคนนึงที่มาซื้อของที่ร้าน
ชาวเมียนมาคนนี้เหมือนกับเกรงใจคนขาย
ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะเดินเลือกซื้อของ
ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะหยิบจับของ
แอลกอฮอลล้างมือบอกแม่ค้าหยิบให้หน่อยได้ไหม
จะจ่ายเงินจะยื่นเงินคือยืนไกลมากโกงตัวยื่นนะคะ
คือแรงงานชาวเมียนมาเขากลัวว่าคนจะรังเกียจเขา
ตอนที่ไปซื้อของแม่ค้าก็เลยโพสต์เอาไว้
ก่อนจะซื้อถามก่อนด้วยซ้ำว่าขายให้ผมไหม
แม่ค้าตอบว่าขายจ้า เขาก็ไม่กล้าเลือก ครับ
แม่ค้าต้องหยิบจับใส่ถุงให้อะค่ะก่อนจ่ายเงินเขาขอ
แอลกอฮอลล้างมือก่อนด้วยนะผมขอล้างมือก่อนค่อยหยิบเงินยื่นให้อะค่ะนี่นะคะ
พอขายของอะไรกันเสร็จชาวเมียนมาคนนี้ยิ้มให้คนขายนะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณครับพี่ที่ขายของให้ผม
แม่ค้าเลยบอกว่าสงสารมากนะจุกนะเจอแบบนี้ก็จุกเหมือนกัน
คนเราก็ปะปนกันไปไม่ได้หมายความว่าแรงงานชาวเมียนมา
เขาจะป่วยโควิดสิบเก้าทุกคนครับเราก็ต้องให้โอกาสเขา
เพราะว่าคนป่วยเขาก็กักตัวเขาก็ต้องตรวจโรคอะไรแบบนี้นะ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าก็ต้องดูแลกันเองด้วยนะคะ
ก็จะขอให้ทุกคนก็สู้ไปด้วยกัน
ก็จะผ่านกันผ่านเรื่องโควิดสิบเก้านี้ไปด้วยกันนะคะ
ก็คนก็ไปแสดงความคิดเห็นไปให้กำลังใจกันเยอะ

ก็พูดถึงชาวเมียนมาที่อยู่ในบ้านเรานะคะ
คือตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่บางคนอาจจะตั้งข้อรังเกียจนะ
หรือว่าบอกว่าโอ้โหเพราะว่าแรงงานชาวต่างด้าวชาวเมียนมานี่แหละ
ทำให้เราต้องเจอโควิดระบาดในรอบนี้นะฮะ
แต่ว่าหลายคนก็เข้าใจว่าโอ้โหแรงงานชาวต่างด้าวนี่แหละ
นี่ก็เป็นฟันเฟืองสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทยนะฮะ

เอาคิดง่ายแค่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเนี่ยไม่มีแรงงานเหล่านี้เนี่ย
แกะกุ้งวันละแปดวันละเก้าชั่วโมงเนี่ยใครจะไปทำใช่ไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับ หลังจากที่ทางสบคนะฮะได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โดยบอกว่าขอให้พี่น้องคนไทยมองว่าแรงงานต่างด้าวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หรือจะไม่ติดเชื้อก็แล้วแต่ในไทยเนี่ยก็คือผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกัน
นี่ฮะที่คุณหมอวิศนุ คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินได้แถลงแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้เนี่ย
โอ้โหเขาถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะ
แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรา
เมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้
เนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขาคนไทยไม่ทำงาน
ด้านที่พวกเขาทำเพราะฉะนั้นเขามาช่วยเราอยู่

มากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่
จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่ณวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกัน
ในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเรา
ได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ยามเจ็บป่วยได้ไข้ เราดูแลเขา
เราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทำงานในช่วงที่เราหายไป
เขาก็กับเราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
งั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้
เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะ อ่าคลิปนี้ก็
แพร่ทางติ๊กต๊อกนะฮะ

เดี๋ยวฟังนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีชาวพี่น้องคนไทยนะคะ ใน TikTok อะค่ะ มีคนไทยส่วนมาก มาด่าคนพม่า พม่านี่ก็เราไม่
ติดโควิดเลย แถมอันนี้ไม่ใช่บ้านเราด้วย
คุณจะนึกออกไหมคะ คุณไม่ได้อยู่บ้านคุณ
แล้วคุณมาติดโรคอีก คุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหน
เราก็รู้สึกแย่มากพออยู่แล้ว อย่ามาซ้ำเติมกับพวกเราเลย
ขอให้คนไทยเห็นใจคนพม่าทุกคนหน่อยนะคะ
เราพม่าอยากกำลังใจจากชาวพี่น้องทุกคน
ไม่อยากชาวพี่น้องทุกคนมาเติมเราซ้ำเราด่าเรานะคะ
ช่วยเข้าใจพม่าเราด้วยขอบคุณมากค่ะ
เราไปเห็นการแชร์โพสต์ของผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะเธอเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ ได้อัดคลิปขอบคุณประเทศไทยขอบคุณคนไทยเดี๋ยวฟังนะฮะ สวัสดีค่ะ อยากจะพูด สวัสดีค่ะ ดาวเป็นคงกะเหรี่ยงที่อยู่ประเทศพม่าคนหนึ่งนะคะ
อยากจะพูดความในใจที่เกี่ยวกับเรามาอยู่เมืองไทยรู้สึกยังไง
รู้สึกดีค่ะ เอ่อไม่มีประเทศไหนที่มันจะยอมรับคนต่างด้าวเยอะแยะได้ขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ คนไทยส่วนใหญ่ใจดีจริงค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือกันจริง แล้วก็มีน้ำใจจริงค่ะ
คนอื่นเขาไปเจออะไรมาดาวไม่รู้นะคะส่วนตัวดาวดาวเจอแต่คนดีแล้วก็ช่วยเหลือดาว
แล้วก็มีน้ำใจกับเรา คืออันนี้คือความโชคดีของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
แล้วก็คนต่างด้าวส่วนใหญ่ที่ลืมตาอ้าปากได้ เพราะประเทศไทยค่ะ
กล้าพูดเลยนะคะ ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะ ขอบคุณประเทศไทยมากนะคะ ขอบคุณ คุณผู้ชมคะเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในการระบาดใหม่รอบนี้ค่ะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงจังหวัดเดียวก็คือจังหวัดสมุทรสาครผู้ที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาอยู่ในพื้นที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะคะทำให้ในสังคมตอนนี้มันกลายเป็นว่ามีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับแรงงานต่าง
ชาวเมียนมาในพื้นที่อื่นด้วยมีการโพสต์มีการแชร์ข้อความในลักษณะที่ว่าแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยกลายเป็นว่าถูกสังคมรังเกียจ
ไปซื้อของเขาก็ไม่ขายให้ไปนั่งกินข้าวร้านเขาก็ไม่ยอมขายให้มีหลายกรณีเกิดขึ้น
แต่กรณีนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ใจดีนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเยอะเลย ครับ
เขาเลยเห็นใจสงสารเขาเลยประกาศเลยว่าแรงงานเมียนมาที่อยู่ในเขตถนนวัดคู่สร้างประชาอุทิศ
ถ้าไม่มีเงินซื้อข้าวกินและอยากกินข้าวให้มากินที่นี่ได้เลย กินฟรี
นี่ค่ะเขาก็แชร์รายละเอียดเอาไว้นะคะ ที่ร้านครัวเมืองเพชร หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
แชร์ต่อกันเยอะค่ะวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
ร้านครัวเมืองเพชรไปพบกับคุณฉัตรธมนสิงห์ตันกงเจ้าของร้าน
ก็บอกว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าเห็นข่าวว่าบางร้านไม่ขายอาหารให้แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
เพราะรังเกียจเขาก็เลยเห็นใจค่ะก็เลยมุมนึงเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็แอบบอกว่า
ก็เหมือนเป็นการประชดสังคมเบาว่าไม่ว่าชาติไหนเนี่ยก็คนเหมือนกัน
ก็เลยโพสต์ในลักษณะแบบนี้ว่าแรงงานชาวเมียนมาถ้าไม่มีเงินมากินข้าวที่ร้านเขาได้เลยกินฟรีค่ะ อื้อหือ ที่มาที่ไปคืออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนที่แชร์มาเป็นประมาณว่าไปขอซื้อข้าวเขาคนงานต่างด้าวไปขอซื้อข้าวเขาเขาไม่ขายให้ เออทั้งทั้งที่ว่าต้องไปขอซื้ออะเขาไม่ได้ขอฟรี
ถ้ามีทั้งเด็กมีทั้งคนท้อง คือทำไมไม่ขายให้แบบโพสต์ประชดไปเลยประชดแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะช่วยด้วย ประชดแบบบอกว่าเออถ้าไม่ไม่มีสตางค์ก็มากิน
ถ้าจะมาซื้อก็มาซื้อได้เลยไม่รังเกียจประมาณนี้พี่ก็โพสต์ประมาณนี้แหละ
พี่น้องประชาชนที่อยากจะช่วยเหลือนะคะคือทางเรายังไม่เปิดรับบริจาค
แล้วก็มันยังไม่เปิดรับบริจาคถ้าใครมิจฉาชีพคนไหนไปแอบอ้างก็
อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลยค่ะ
ทางร้านบอกว่าตั้งแต่มีการโพสต์เฟซบุ๊คว่าให้แรงงานเมียนมาที่ไม่มีเงินมากินข้าวฟรี
ยังไม่มีแรงงานชาวเมียนมาคนไหนมากินข้าวฟรีเลยนะคะมีมาซื้อค่ะ

บอกเขายังพอมีเงินเขาขอซื้อดีกว่านี่นะคะมาซื้อแล้วก็ยืนรอนอกร้านด้วย
ไม่ไปนั่งในร้านเพื่อความสบายใจของทางร้านแรงงานชาวเมียนมาบอกว่ายังมีเงินขอซื้อก็แล้วกันเดี๋ยวรอนอกร้านแบบนี้ค่ะ
ความรู้สึกของแรงงานชาวเมียนมานะคะที่มันมีดราม่าในลักษณะว่าคนหวัดกลัว
หรือว่าสังคมรังเกียจไม่ขายข้าวไม่ขายของให้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ในพื้นที่ชุมชนสินมั่นคงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแถวนั้น
แรงงานชาวเมียนมาเยอะได้ไปคุยกับแรงงานชาวเมียนมาคนนึงที่ทำงานในประเทศไทยเขารู้สึกยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

แรงงานเมียนมาในชุมชนสินมั่นคงก็ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะ
ว่าทุกคนเขาก็ตระหนักถึงเรื่องของการป้องกัน
ป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าเขาดูแลตัวเองกันทุกคน
เขายืนยันแบบนี้ค่ะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือ
และก็ไม่ออกนอกพื้นที่นะคะก็แค่ไปทำงานแล้วก็กลับที่พักแบบนี้ค่ะ
เขาก็ไม่อยากจะให้สถานการณ์โควิดสิบเก้ามันแย่ลง
เพราะถ้าสถานการณ์โควิดสิบเก้าในประเทศไทยแย่ลง
พวกเขาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยอยู่ในเมืองไทยเขาก็แย่ไปด้วย
เขาก็ร่วมมือกับคนไทยทุกอย่างในการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
แต่มุมหนึ่งถ้าเราขาดแรงงานเหล่านี้เราก็แย่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ